มาดูเรื่องนี้ฮะคุณตาเจ้าของร้านข้าวต้มเนี่ยโอดเลย
บอกว่าโอ้โหลูกค้าเจ็ดคนเป็นวัยรุ่นมากินข้าวต้มที่ร้าน
แล้วก็ยังสั่งกลับบ้านอีกห้าชุดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันสิบ บาท
คุณตาลดให้สิบบาทเหลือสองพันบาท
ปรากฏว่าเวลาโอนเงินเขาใช้แอปพลิเคชันผ่านธนาคาร
กว่าจะยืนยันการโอนเงินก็ไม่ยืนยันสักทีพอโอนมาเสร็จ
สรุปว่าที่โอนมาเนี่ยโอนมาสองร้อยคุณ
จริงราคาที่ต้องจ่ายเนี่ย สองพัน แต่โอนมาสองร้อย เลขศูนย์ขาดไป
แล้วตอนแรกคุณตาเขาก็ไปดูนะไอ้ข้อความที่มันติ้งมา
คุณตาก็นึกว่าโอนมาสองพันเพราะว่ามองก็ไม่ค่อยเห็น
ไอ้ศูนย์มันขาดไปตัว แล้วมันจะมีจุดศูนย์ศูนย์เป็นสตางค์ด้วย
ก็ดูดูกวาดกวาดตาไป ก็เลยคิดว่าครบ สองพัน
เอามาตรวจดูอีกทีแหมมันโอนขาดไปตั้งกี่บาทล่ะคุณ
บาทนะฮะนี่แหละครับ
คุณธเนธงามธนโชธเจ้าของร้านข้าวต้มโบราณนะฮะ
อยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา
เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งลูกค้าเป็นชายวัยรุ่นสิบเจ็ดคน
เข้ามากินอาหารในร้านนะฮะแล้วก็สั่งกลับบ้านนะครับ
ชุดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันสิบ บาท
อ้าวตาก็ลดให้เหลือ สองพัน บาท

ขอจ่ายผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ไหม

เมื่อลูกค้าสอบถามเลขบัญชี
แล้วก็เหมือนทำท่าว่าจะโอนเงินให้จำนวน สองพัน บาทนะครับ
ทีนี้ก็ไม่กดยืนยันสักทีนะฮะ
สักพักนะลูกค้าคงกดยืนยันแล้วนะครับ
ก็มีข้อความเข้ามายังมือถือของเจ้าของร้านนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าสายตาของตาก็ไม่ค่อยดีนัก

ก็เลยให้ลูกน้องที่ร้านช่วยมอง
ลูกน้องก็ดันมองแล้วเข้าใจผิดคุณเนี่ย
สองร้อยเนี่ยก็คิดว่าเป็น สองพัน นะฮะ
ศูนย์ทศนิยมอะไรต่างนานานะครับ
ก็คิดว่าลูกค้าจ่ายครบ สองพัน บาทแล้วนะฮะ

มานั่งดูข้อความในมือถืออีกที
ก็พบว่าลูกค้าโอนเงินมาให้แค่สองร้อยบาทเท่านั้น
ทีนี้ครับอยากจะวอนให้ลูกค้าที่โอนเงินไม่ครบเนี่ย
ให้มาจ่ายเงินส่วนที่เหลือซะหน่อย
ไม่รู้ว่าลูกค้าตั้งใจโอนมาแค่สองร้อยบาท
ที่เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทกะจะชักดาบหรือเปล่า
หรือว่าลูกค้าก็กดผิดเหมือนกัน

เพื่อนำหลักฐานไปตรวจไปตรวจสอบเลขที่บัญชีที่โอนมา
ติดตามเจ้าของบัญชีมาเจรจาต่อไป
อันนี้มันก็จะตามง่ายไงมันมีหลักฐานมา